เพราะฉะนั้นแล้วนะคะไปเที่ยวด้วยรถไฟก็ไปทำบุญกันได้ด้วย
ด้วยรถไฟนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูวัด
ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญานะคะกับคุณชดารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ
พระอุโบสถหลังคามุงกระเบื้องประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงสวยงาม
ตั้งตรงานอยู่ภายในบริเวณวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร
ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่นักท่องเที่ยวสายบุญหลายคน
มักจะเดินทางมาเพื่อถวายผ้าไตรจีวรและสักการะพระพุทธเทวราชปฏิมากร
ซึ่งเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถแห่งนี้ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษาเราจึงได้เห็นบรรยากาศเด็กนักเรียนมาถวายเทียนพรรษา
เดินเวียนเทียนและสวดมนต์นั่งสมาธิในพระอุโบสถ
ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนว่าเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
และรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ
น้องเหล่านี้มาจากโรงเรียนวัดเทวราชกุญชร
ทุกคนต่างสำรวมกิริยาและสามารถท่องบทสวดมนต์ได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ
พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ก็ทำกันค่ะ ก็รู้สึกมันไม่ฟุ้งซ่านนะคะมันเวลาเรียนเราจะได้ไปเรียนต่อได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงของ วัน รวมของวันเข้าพรรษาด้วยเนี่ยก็จะมีมาแห่เทียนนะฮะแล้วก็ ถวายเทียนและถวายพระอาบน้ำฝนนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยเขาได้รู้ถึงประเพณีที่ดีงามของไทยนะครับ
แล้วก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กทุกคนเนี่ยนะฮะ ใฝ่รู้แล้วก็ใฝ่เรียนในเรื่องของพระพุทธศาสนา
หลังจากสวดมนต์ไหว้พระให้จิตใจผ่องใสแล้ว
ถือโอกาสไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สักทองที่ตั้งอยู่ใกล้กันค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์เผยแพร่ความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา บริเวณชั้นสองจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งอดีตสมเด็จพระสังฆราช
ผู้มาเยี่ยมชมยังได้มีโอกาสสักการะบูชาพระสยามเทวาธิราชและพระบรมสารีริกธาตุ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วยค่ะ
ทำบุญวัดแรกกันแล้วล่องเรือต่อไปเยี่ยมชมวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร
วัดเก่าแก่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาอีกแห่ง ซึ่งมีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมที่สวยงามค่ะ
วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารเป็นอีกวัดหนึ่งในย่านท่าน้ำนนท์ที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะ
สถาปัตยกรรมของพระอุโบสถและพระวิหารในวัดนี้เป็นรูปแบบไทยผสมจีน
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามของวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ
วัดนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระอัยกา พระอัยกี และสมเด็จพระศรีสุลาลัย พระบรมราชชนนีค่ะ
พระอุโบสถเป็นหลังคามุงกระเบื้องรางดินเผาทำล้นลูกฟูกแบบศิลปะจีนผสม
บันประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีสลับลวดลายใบดอกพุตาล
ภายในประดิษฐานพระพุทธมหาโลกาพินันทปฏิมาพระประธานปางมารวิชัย
ที่ชาวนนทบุรีนิยมมาสักการะขอพรให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ทำบุญแล้วก็ต้องทำทานด้วยค่ะที่บริเวณท่าเรือของวัดเราสามารถให้อาหารปลาได้
หรือใครอยากเดินชมศิลปะรูปปั้นทั้งแบบไทยแบบจีนในบรรยากาศร่มรื่นก็ได้เช่นกันค่ะ
เรียกได้ว่าทริปท่องเที่ยวสายบุญครั้งนี้ทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน